ไปดูข่าวนี้ที่งานศพนี้หน่อย
คือผู้เสียชีวิตสั่งเอาไว้ก่อนตาย

จนกระทั่งเพื่อนก็มาเต้นกันอยู่หน้าศพ
แต่เพื่อนที่สนิทที่สุดมีอาการแบบนี้ครับ

เพื่อนที่เต้นอยู่ด้วยเลิกลากแล้วหนึ่ง

กำลังเต้นลำวงกันอย่างสนุกสนาน
แต่จู่คุณป้าสวมเสื้อสีขาว
ที่มีลายนะอาการแปลกฮะ
นะครับคือเป็นแบบนี้อยู่เกือบสิบนาทีจนเป็นลมลงไปนะครับ
นายสลาวุธเป็นลูกของคุณป้าที่มีอาการเนี่ยเล่าบอกว่าแม่ของเขาเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกับผู้เสียชีวิตนะ
ก่อนที่ผู้เสียชีวิตจะเสียไปในสั่งเสียไว้บอกว่าไม่เอานะชุดดำ
ครั้งแรกเกิดเรื่องประหลาดก็คือหลังพิธีรดน้ำศพ
เปิดเพลงลำวงกันอยู่จู่แม่ของเขามีอาการไม่เป็นตัวของตัวเอง
จากที่ไม่เคยดื่มเหล้าก็ดื่มแล้วเต้นแรงเต้นแรงกว่าที่เคยเต้น
กระทั่งงานศพคืนที่สองแม่คล้ายถูกแฝงร่าง
มั่นใจว่าผู้ตายมาสื่อสารอะไรกันแน่เลย

ก็แน่นอนครับนิสัยร่าเริงสนุกสนาน
ส่วนตัวเชื่อว่ากิริยาท่าทาง
เพื่อนสาวแสดงออกมาแบบไม่รู้ตัว

พี่เคยทำแบบนี้เลยนะครับ
คงรับรู้ถึงสิ่งที่ครอบครัว

จะเอารถแห่มาร่วมส่งดวงวิญญาณ